เมืองเบิร์นนั้นถือว่าเป็นเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีเสน่ห์ความสวยงามของทั้งสถาปัตยกรรมรวมทั้งธรรมชาติที่งดงามนะคะ
การที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกทีเดียวค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศมาฝากในค่ำคืนนี้กันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ต้นไม้น้อยใหญ่เริ่มเปลี่ยนสีผัดใบก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว
ทำให้ใบไม้เป็นสีเหลืองสดและสีแดงละเรื่อ
โอบล้อมบ้านเรือริมแม่น้ำอาเร่

ภาพที่ปรากฏตรงหน้างดงามราวกับภาพวาดค่ะ
แม่น้ำอาเร่เปรียบเสมือนป้อมปราการตามธรรมชาติ
สำหรับป้องกันฆ่าศึกในสมัยก่อน
ปัจจุบันบ้านเรือนปลูกเป็นระเบียบทั้งริมน้ำและกลางแม่น้ำ
ทัศนียภาพรอบๆ งดงามจับตาค่ะ
สะพานที่ทอดยาวเข้าสู่ตัวเมืองมีรถไฟแล่นผ่าน
เป็นความแตกต่างอย่างลงตัวระหว่างโลกสมัยเก่าและโลกสมัยใหม่
ที่เห็นซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
เป็นเจ้าหมีที่เลี้ยงเอาไว้ในบ่อหมีริมแม่น้ำอาเร่
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบิร์นด้วย เพราะว่า
ชื่อของเมืองแปลว่าหมีค่ะ

แต่ทางการสวิตช์อนุรักษ์เมืองเก่าและรักษาผังเมืองเดิมเอาไว้
อาคารร้านค้าต่างจึงเป็นแบบสถาปัตยกรรมยุคกลาง
สองข้างทางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบตลอดแนวถนนความยาวถึง หก กิโลเมตร
ถนนสายนี้ทอดยาวสู่หอนาฬิกาใจกลางเมือง
สัญลักษณ์ของเมืองเบิร์นก็คือนาฬิกาที่ติดตั้งอยู่เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์ด้วยค่ะ
องค์การยูเนสโกยกย่องให้เมืองเบิร์นเป็นเมืองมรดกโลกในปี
และได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในสิบของเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลก
ด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด เราจึงเห็นร้านค้าและสำนักงานขนาดเล็ก
ซ่อนตัวอยู่ในชั้นใต้ดินของฟุตบาทสองข้างถนนที่เราเดินผ่านค่ะ
ลวงต่างก็น่ารักแต่งแต้มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส
สร้างความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยว
อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเมืองใหญ่ในสวิสเซอร์แลนด์
ก็คือรถรางไฟฟ้าที่แล่นไปมาขวักไขวตัดกับตัวเมืองเก่า
เราเดินอ้อมเมืองไปชมอาคารรัฐสภาหลังใหญ่
สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง และเสร็จในปี หนึ่งพัน
ลานของรัฐสภาเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของสถานที่
ที่มีความหมายมากที่สุดในประเทศสวิสเซอร์แลนด์
ด้านหลังอาคารแห่งนี้แต่งแต้มด้วยความงามของฤดูใบไม้ล่วง

อีกหนึ่งสถานที่ที่ควรจะลึกไว้ในความทรงจำคือโรงแรมบูริวาร์ด
โรงแรมเก่าแก่ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม
มีหลักฐานที่จดจารึกไว้ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิตร
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
เคยเสด็จประทับณโรงแรมแห่งนี้ด้วย
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน